ได้ใช่ไหมฮะล่าสุดเนี่ยสารเลื่อนนัดตรวจหลักฐานนะฮะ
ก้อยในพื้นที่จังหวัดราชบุรีไปเป็นยี่สิบ
พฤศจิกายนนี้นะฮะแต่ว่าทนายฝั่งจำเลยเนี่ย
ในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องแอมไซยาไนด์นางสาวสลารัตน์รังสิ วุฒาพรนะฮะ
แล้วก็ทางตำรวจเนี่ยนะครับมีทนายความกรณีการเสียชีวิตของทางนางสาวสิริพรขันวงหรือก้อย

คือวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่กรมราชธรรมครับมีการเบิกตัวแอมจากทันทะสถานหญิงกลาง
มาฟังการนัดตรวจหลักฐานหลังเสร็จสิ้นกระบวนการในห้องพิจารณาคดีครับ
ทนายความฝ่ายโจทย์ร่วมทนายเดชานั้นบอกว่า
ศาลเลื่อนนัดตรวจพยานหลักฐานเป็นวันที่ ยี่สิบ เดือนหน้านะครับพฤศจิกายน
เพราะว่าทางทนายพัฒน์ คัดค้านหลายเรื่อง

โดยเฉพาะเรื่องที่กล่าวหาว่าแม่ของก้อยเนี่ยไม่ใช่แม่ตัวจริง
เนื่องจากแม่มีการเปลี่ยนชื่อก่อนหน้านี้
แต่แม่ก็มีเอกสารยืนยันได้ทุกอย่างครับ
ศาลเชื่อแต่ทนายพัฒน์ไม่เชื่อ
นอกจากนี้ทนายพัฒน์ยังคัดค้านเอกสารหลักฐานทั้งหมดว่าฝ่ายโจทก์ยื่นช้า

ทั้งนี้ครับจำเลยทั้งสามให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ทำผิดศาลเนี่ย
แนะกับทนายพัฒน์ว่าทนายความสามารถให้คำปรึกษาลูกความได้
แต่อย่าเกินเลยจนกลายเป็นการยุโยงส่งเสริม
เบื้องต้นเนี่ยทราบว่าฝ่ายโจทย์มีพยานโจทย์รวมทั้งสิ้นแปดสิบเก้าปากนะครับ
มีเอกสารหลักฐานอื่นอีกประมาณ สี่ถึงห้า แฟ้ม
หลักฐานละเอียดเรียงลำดับเหตุการณ์ชัดเจนตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุครับ
โดยมีหลักฐานภาพคลิปชัดเจนครับ
รวมทั้งที่มาที่ไปของไอ้ตัวสายนายเนี่ยว่ามาจากไหน
สั่งซื้อยังไงไปจนถึง
คือตั้งแต่กระบวนการต้นทางจนถึงมือคุณแอม
ส่วนหลักฐานในส่วนของจำเลยที่สองและสามก็มัดแน่นเช่นเดียวกัน
ขณะที่หลักฐานฝ่ายจำเลยครับทนายพัฒน์ไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้ต่อศาลนะฮะ
เดี๋ยวไปฟังทางทนายเดชานะฮะทนายฝ่ายโจทก์ครับ
ผลการชันสูตรพลิกศพมีอะไรหลายอย่าง

แต่ก็ยังเป็นห่วงจำเลยว่าพยานหลักฐานแน่นขนาดนี้ยังสู้คดีแสดงว่า ใจนี้ได้เลยนะจำเลยเนี่ยทั้งสามคนเนี่ย ใจแกได้
บอกว่ามาในฐานะจำเลยร่วมนะครับและทนายความ
ซึ่งมั่นใจในพยานหลักฐานไม่แพ้ฝ่ายโจทย์ครับ
หลักฐานชิ้นสำคัญที่จะเอามาต่อสู้คือบันทึกประจำวันที่ทางตำรวจกองปราบนั้นนะครับ
ได้บอกว่ามีการสั่งซื้อสายนายผ่านทางออนไลน์ก่อนจะเข้าตรวจค้น

ก็โดยเชื่อว่าศาลจะยกประโยชน์ให้จำเลยเพราะโจทก์เนี่ยมีพยานไม่เพียงพอที่จะเอาผิด
อยากให้แม่ของก้อยเข้ามาเป็นโจทย์ร่วมให้ได้ก่อนไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยจะทำอะไรเธอไม่ได้
รวมทั้งเรื่องของการเรียกค่าเสียหายด้วยนะฮะ มีโอกาสให้เราได้เปิดเผยกันนะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไซยาไนด์ ตำรวจเป็นคนสั่งมา จริง มีหลักฐานแล้ว ตำรวจเป็นคนสั่งมา กองห้าค่ะ สั่งมา
ที่ทราบตั้งแต่วันที่ เอ่อ ยี่สิบห้าแล้ว ที่เห็นว่าทำไมเรายิ้ม มันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ
ในคดีก่อนที่พี่เคยทำคดีปืน ก็มีการ จับปืนมาเหมือนกันแล้วศาลยกฟ้อง
คดีนี้ก็ไม่คิดเหมือนกันว่า จะมาเจอลักษณะในรูปแบบรูปแบบเดียวกัน

ขณะที่นางทองพินนะฮะซึ่งเป็นแม่ของคุณก้อยเนี่ยบอกว่าได้เจอกับทางแอมในห้องพิจารณาคดี
ก็เลยพูดไปว่าขอให้ติดคุกตายไปเลยนะฮะเวรกรรมตามสนองเพราะว่ามาพรากลูกเธอไป
ซึ่งทางคุณแอมนั้นก็นั่งเฉยนะครับไม่มองหน้าคือทำเหมือนไม่ได้ยินนะครับไม่เห็นเธอ
ซึ่งเธอนั้นรู้สึกโล่งใจเพราะว่าอึดอัดมานานครับแล้วก็สังเกตว่าแอมเนี่ยลักษณะเปลี่ยนไปมาก
ก็คือรูปร่างร่างกายเนี่ยผอม ลงนะครับนี่ตามข่าวที่บอกมานะ เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้านะครับ อืมค่ะค่ะ